กลัวเดี๋ยวจะลงไปตีกันยิงกันแทงกัน

เพราะว่าต้นเรื่องมันมาจากเสียงบีบแตรคุณผู้ชม

มันจะมีคลิปหลายจังหวะหลายช่วงหลายตอนเหลือเกิน
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันก่อนเอาจุดเริ่มต้นก่อนละกันค่ะ

เป็นไรครับ เอา

กลายเป็นเรื่องเป็นราวเพราะคลิปนี้ยาว
อันนี้จุดเริ่มต้นเห็นรถสีดำไหมโผล่หัวออกมา
ใช่ค่ะเนี่ยแล้วก็อย่างที่เขาบอกอย่างที่เขาบีบแตรไป
แล้วหลังจากนั้นพอชิดซ้ายจอดแล้วเนี่ยนะคะ

เริ่มจะด่ากันแล้วนะคนที่มีกล้องในรถ
เขาก็บอกว่าทำไมล่ะบีบแต่เตือน
มันบีบไม่ได้เลยหรือไง

ตรงนี้คือตรงแถววัดลาดประดุก
ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ ครับ
แล้วจังหวะที่พอหลังจากบีบแตรเสร็จแล้วนี่

ดักเลยฮะดักหน้าเลยไม่ยอมไปไหนเลย
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยมีการเหมือนกับแบบพอกระบะมาขวางใช่ไหม

เออเบิ้ลเครื่องแล้วก็ท้าทายกันด้วยนะ

รถของคนที่ถ่ายไว้เนี่ย

เนี่ยเหมือน ท้าทาย ใช่ค่ะ เออทีนี้ยังไงต่อยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีการขับรถเข้าไปในปั๊มน้ำมัน คือเขาขับไล่กันแบบนี้นะคุณ
แล้วรถดำเนี่ยขวางอยู่ข้างหน้าตลอดเวลาทีนี้คนขับรถที่มีกล้องเขาบอกเอางั้นเข้าปั๊มดีกว่า จะลง มาคุยกัน มาคุยกันในปั๊ม แล้วเขาก็เลยเลี้ยวซ้ายเข้าปั๊มแล้วก็รอว่าไอ้คนขับรถดำเนี่ยจะลงมาคุยเขาหรือเปล่า ทีนี้ไม่คุยครับ อืม อะเดี๋ยว ดูตอนเข้าปั๊ม ค่ะ เออ ใช่ค่ะแล้วเป็นยังไง
พอรถคันนี้นะเขาก็เลยออกตัวจากปั๊มน้ำมัน
ซ้ายอาจจะไปตามถนนธรรมดาแล้วขี้เกียจยุ่ง
แต่รถดำไม่ยอมฮะรถดำตีซ้ายประกบ

และเป็นเหตุให้ทั้งสองคันนะคุณ
เหมือนขับแข่งกันขับไปตามถนน

ท้าทายกันอยู่ตามท้องถนนเหล่านี้
เป็นระยะทางเป็นกิโลกิโลคุณ

คนขับรถกระบะสีดำโยนอะไรลงมานี่ฮะ
เขาบอกว่าเป็นการโยนเหมือนไม้เบสบอล
โยนมาให้ถูกรถคันที่มีกล้องหน้ารถ

มีผู้ชายอยู่อายุสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า เนี่ยเป็นคนขับรถ
แล้วก็มีวัยรุ่นนั่งอยู่ในรถอีกสามคนด้วย
ทีนี้ค่ะเห็นคลิปไปแล้วแต่ละช่วงไล่เรียงกันไป
จนถึงช็อตที่โยนไม้เบสบอล
ยาวสักสิบนาทีนะคุณแปดถึงสิบนาทีนะคลิปนี้
ค่ะผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะพยายามโทรศัพท์สอบถาม
ทางเจ้าของคลิปที่เขามีกล้องอยู่ในรถ
ก็คือคุณพิษนุพงศ์โคชชาบอกบอกว่า
ผมเนี่ยนะมีอาชีพรับจ้างขับรถขนส่งของเนี่ยขับรถส่งของ
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้

ผมก็ไปเอาตะก้าพลาสติกจากโรงงานผลิต

เห็นแล้วแหละอีซูซูคันนี้พุ่งออกมาจากหมู่บ้าน
จังหวะนั้นที่อิซูซูพุ่งออกมาจากหมู่บ้านพฤกษาสามเนี่ย
ตัวของคุณพิศนุพงศ์เนี่ยนะ
บีบแตร่เตือนแล้วก็เลี้ยวหักหลบแล้วนะ
แล้วหลังจากนั้นกระบะก็ขับตามไล่หลังมา

แล้วก็มีการโต้เถียงกันแบบที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป

คือบีบไปแป๊บเดียวเองปี๊ดเดียวไม่ได้ปีนยาวไม่ได้ด่าอะไรเลยนะ
ใช่ค่ะ เออแล้วตัวคุณพิษณุพงศ์เนี่ยนะคะ แค่นี้เอง
เขาบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ที่อุดรผมมาส่งของ
ผมลงคลิปเนี่ยไม่ได้จะอะไรเลยนะ
อยากให้เป็นอุทาหรณ์ไม่ได้คิดอะไร
เพราะว่าเอาจริงรถผมเองมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย

เดี๋ยวลองฟังเสียงคนที่เขามีกล้องในรถหน่อยนะคะ
ผมว่ามันจบแค่นั้นแหละพี่ผมไม่อยากมีประเด็นนะพี่
แค่ลงไว้เตือนสติเฉยนั่นแหละพี่
ขอบคุณนะครับที่ติดตามข่าว
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะทีนี้พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ก็คือทางชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เล่านะ
บอกว่าทั้งสองคันเนี่ยทะเลาะกันอยู่ตรงใกล้กับหน้าร้านนี่เลย
เหมือนกับจะจอดจะลงไม้ลงมือกันแล้วอะ
ทีนี้รถคันดำจอดขวางเบิ้ลเครื่องเบิ้ลควันดำใส่ตลอดเลย
แล้วไม่ยอมปล่อยให้เจ้าของกระบะคันที่ติดกล้องเนี่ย

ก็คงจะเป็นวัยรุ่นที่แบบอารมณ์ร้อน
แต่ท้ายที่สุดนะถ้าเกิดว่าต่างฝ่ายต่างแยกย้ายต่างให้อภัย
มันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้บนท้องถนน
อันนี้คือชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเขาก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเรานะคะ
ใจเย็นกันนะครับผมลุ้นทั้งคลิปเลย
กลัวจะลงมาตีกันฆ่ากันนะฮะ